วันนี้ยังคงเป็นพาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เยอรมนีกักตัวอดีตพระพรมเมธี

รู้ชัดเผยกฎเกณฑ์การลีภัย

ว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.

รุดเดินทางไปที่ประเทศเยอรมนี

ควบคุมตัวอดีตพระพรมเมธีไว้
หลังจากที่อดีตพระพรหมเมธีเดินทางไป

พบตรก็จะควบคุมตัวอดีตพระพรมเมธี

อาจจะกลายเป็นเรื่องยาวแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีกระแสว่าอดีตพระพรมเมธีเนี่ย
ขอเป็นผู้ลีภัยอยู่ในเยอรมนี

ไม่ให้ถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทางหรือประเทศไทย

ก็ต้องทำเรื่องทำเอกสาร
พระพรมเมธีกลับมาที่บ้านเรา

จริงแล้วขั้นตอนอาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำ
แต่ทีนี้ก็ได้มีการประสานกับทางการเยอรมนี
ว่าช่วยลดเรื่องของขั้นตอนลง

ถึงจะนำตัวอดีตพระพรมเมธีกลับมาที่บ้านเราได้นะครับ
ฟังเสียงของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหน่อยฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ขอเวลาตรวจสอบเขาขอเวลาตรวจสอบ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสองเดือน
ตอนนี้ก็เขาขอว่าเป็นเวลาขอร้องว่าให้ช่วยพิจารณาให้
ให้ทำให้เสร็จภายในสามวัน
แต่ว่าก็ยังไม่ก็ทางนั้นก็ทางเจ้าที่ก็บอกว่ารับว่า
จะไปดำเนินการแต่ว่าพระพรหมเมธีก็ไม่ยอมพบกับ
กับพบแป๊ะพบตำรวจ
พลเอกประวิทย์ก็บอกก็ได้ประสานไปกับทางการเยอรมนีแล้วนะครับ
และทางเยอรมนีก็ดำเนินการตามกฎหมายที่ผิดกฎหมายในส่วนของไทยเราก็ได้ยื่นเรื่องไปแล้ว
เพื่อให้มีน้ำหนักมากพอที่เยอรมนีจะให้ความร่วมมือกับไทย
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับไทยกับเยอรมนีก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน
ผู้สื่อข่าวถามว่าเชื่อว่าเยอรมนีจะเข้าใจหรือไม่
ผลเอกประวิทย์ตอบว่าผมไม่ใช่เยอรมนีด้วยนะครับ
นั่นแหละฮะผู้สื่อข่าวถามว่ามีคนไทยให้การสนับสนุนอดีตพระพรมเมธี
หรือว่าคนไทยอยู่เบื้องหลังหรือไม่พลเอกประวิทย์บอกว่ามันก็ต้องมี
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
เรื่องของการเข้าควบคุมตัวอดีตพระพรมเมธีนี้นะครับ
รวมถึงเรื่องของการจับกลุ่มพระเนี่ยนะครับ
ทางด้านของนายยกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันยืนยันว่าการตรวจสอบและ
ดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนวัด
เป็นไปตามข้อเรียกร้องที่ต้องพิสูจน์ไปตามกฎหมาย
ไม่ได้มีเจตนาทำลายพระพุทธศาสนา
ขอให้ทุกฝ่ายนั้นแยกแยะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลครับ
พระเหมือนกับ เอ่อเป็นคดีการเมืองแล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้คนเขากลับมาสักทีเวลาหนีไปเนี่ยนะ
ไปลีภัยบ้างไปอะไรบ้างนั่นคือปัญหาที่เรามันไม่ง่ายนักหรอกในการที่เอาคนกลับมา
บอกว่าเรื่องเงินทอนวัดก็ต้องพิสูจน์กันทางคดีและก็ตามกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ให้สิทธิ์กับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่หนีไปต่างประเทศ
ไม่ยอมรับกฎหมายมันไม่ได้
แล้วมาบอกว่ารัฐบาลทำลายพระพุทธศาสนายิ่งไม่ใช่นะครับนายกเสียงแข็งเลยตอนนี้นะฮะ
บอกว่าเราต้องช่วยกันทำให้เกิดการยอมรับจากทุกหมู่และทุกฝ่าย
ในการนับถือพระสงฆ์และพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา
วันนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มหาเทระสมาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนต้องมีข้อมูลประสานการทำงานร่วมกัน
และจะหาบรือว่าจะดำเนินการกันอย่างไรต่อไป
ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนายยกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะครับ
ค่ะ นอกจากนายกแล้วมาดูนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบ้างนะคะ
เพราะว่านักข่าวก็ถามว่าไทยมีส่วนที่สัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับเยอรมันไหม
ดอนก็ตอบเรื่องนี้ว่ามีแต่ว่าตอนนี้กำลังดูอยู่หลายด้าน
แม้ว่าตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศยังไม่ได้เข้าไปดูแลอย่างเป็นทางการ
แต่ก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าจะทำอะไรได้บ้าง
ส่วนจะขอตัวกลับมาดำเนินคดีในช่องใดได้บ้างนั้นเนี่ย
อันนี้ต้องให้กรมการกงศูนย์เป็นคนตอบประเด็นนี้นะคะ

การที่เนี่ยตำรวจพยายามจะให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ใช้ช่องทางทางการทูตในการนำตัวกลับมา
หรือว่าเข้าไปพบตัวอดีตพระพรมเมธี
เรื่องนี้นายดอนตอบว่าถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ในการขอเข้าพบหรือว่าเข้าเยี่ยมผู้ที่ถูกกักตัว
ส่วนการนำตัวกลับมาจะราบรื่นหรือไม่เนี่ย
อันนี้ต้องรอฟังจากตำรวจนะคะ
ส่วนข้อมูลเรื่องของการขอลีภัยในสหรัฐเยอรมนี

เขาก็มีข้อมูลออกมาทางเว็บไซต์เหมือนกัน
เราก็เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการขอลีภัยในเยอรมนีนะ
เขาบอกลักษณะการขอลีภัยมีสี่ข้อ
คือ หนึ่ง การขอลีภัยทางการเมือง
การขอลีภัยในประเทศฐานะผู้ลีภัย
การขอรับความคุ้มครองเพียงบางส่วน
แล้วก็สี่การขอคุ้มครองเพื่อไม่ให้ถูกส่งไปยังประเทศต้นทาง

ก็คือขอความคุ้มครองฐานถูกละเมิดเสรีภาพทางศาสนา

ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่มีความร้ายแรง
และอีกหนึ่งประเภทก็คือการขอลีภัยด้วยเหตุผลถูกกลั่นแกล้งดำเนินคดี
ถูกปฏิบัติไม่เป็นธรรมด้วยเหตุผลทางการเมืองศาสนาเชื้อชาติอันละเมิดพื้นฐาน
ความเป็นมนุษย์อย่างร้ายแรง
นี่เป็นข้อมูลเรื่องของการขอลีภัยในประเทศเยอรมนีนะครับ
ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าล่าสุดมีแนวโน้ม
ที่ไทยจะนำเรื่องขอลีภัยของอดีตพระพรมเมธี
เข้าสู่การพิจารณาตามขั้นตอนกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนของประเทศเยอรมนีด้วย
ก่อนจะพิจารณาตามคำขอของทางการไทย
คือเราก็อยากให้เขาพิจารณาเรื่องนี้
ก็ต้องทำขั้นตอนการประสานรับตัวอดีตพระพรมเมธี
ซึ่งต้องขยายเวลาในการทำเอกสารอะไรต่างเหล่านี้อีกระยะหนึ่ง
โดยตำรวจไทยได้เตรียมเอกสารชี้แจง
ให้เข้าใจถึงเรื่องของการดำเนินคดีอดีตพระพรมเมธี
ผู้ต้องหาคดีสำคัญคือเงินทอนวัด
ว่าไม่ได้เข้าข่ายเป็นผู้ขอลีภัยทางการเมือง
และมีรายงานอีกนะครับว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.

บอกว่าได้รับรายงานมีการจับกลุ่มอดีตพระพรมเมธี
สนามบินนครแฟรงคเฟิร์ตประเทศเยอรมนี
ตอนนี้ได้ให้ผู้บัญชาการสตมสำนักตรวจคนเข้าเมือง
ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศประสานทางการเยอรมนี
เพื่อขอรับตัวมาดำเนินคดีในไทย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
รายละเอียดผมไม่สามารถเปิดเผยได้ในชั้นนี้
ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนนะครับ
ตอนแรกเขาบอกว่ามีข่าวออกมาเหมือนกัน
จองตัวเดินทางกลับมาประเทศไทย
ถ้าไม่วันที่หกมิถุนายนกลับถึงไทยตอนเที่ยง
ก็จะเป็นวันที่เจ็ดมิถุนายนสายการบินไทยกลับถึงไทย

ก็เป็นการจองตัวแบบออนไลน์
ไม่ได้กำหนดวันเวลากลับที่ชัดเจน
ถ้าขยายเวลาออกไปแบบนี้
ต้องทำเอกสารหลักฐานไปให้ทางการเยอรมนีแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าบิ๊กแป๊ะยังจะต้องอยู่เยอรมนีอีกกี่วันเหมือนกันนะครับ